ช่วงที่ผ่านมามิจฉาชีพเยอะเหลือเกินนะครับล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยมีการออกมาตรการป้องกันมิจฉาชีพ
ใครจะโอนเงินผ่านทางโมบายแบงกิ้งเกิน ห้าหมื่น บาท ต้องสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการแถลงเปิดมาตรการจัดการภัยทุจริตทางการเงินเพื่อเป็นการกำหนด
เป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่ทุกสถาบันการเงินต้องนำไปปฏิบัติตามในสามเรื่องครับทั้งมาตรการป้องกัน
มาตรการตรวจจับและติดตามบัญชีหรือว่าธุรกรรมต้องสงสัยและมาตรการตอบสนองและรับมือนะครับ
โดยบางมาตรการนั้นธนาคารต่างทั้งหมดก็จะต้องรีบดำเนินการให้เสร็จภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ครับ
หรือว่าแอปธนาคารในมือถือจะต้องสแกนใบหน้าในการยืนยันตัวตนก่อนโอนทุกครั้ง
เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นเจ้าของบัญชีจริงไม่ใช่มิจฉาชีพ
เพราะจากการเก็บข้อมูลส่วนใหญ่มิจฉาชีพจะมีการโอนเงินวงเงินมากเกิน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ
ทั้งนี้ตรวจสอบอย่างไรล่ะว่าธนาคารเขามีหน้าเราแล้ว
ถ้า สองสาม ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมไปทำธุรกรรมต่างๆกับธนาคาร
ธนาคารจะมีการขอสแกนใบหน้าเก็บเอาไว้แล้วไม่ต้องไปทำใหม่
แต่ลองคิดดูว่าถ้าเกิด สองสาม ปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปธนาคารเลยไม่ได้
ไม่ได้มีการเปิดบัญชีใหม่ไม่ได้มีการไปทำธุรกรรม
หรือว่าไม่ได้มีการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย
นั่นให้เดาเอาไว้ก่อนนะว่าธนาคารไม่มีหน้าของเรา
ดังนั้นคุณต้องเดินทางไปธนาคารครับแล้วไปทำการเก็บข้อมูลสแกนใบหน้าใหม่เก็บเอาไว้กับธนาคาร
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปดำเนินการหลังจากเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ถ้าจะโอนเงินเกินห้าหมื่นบาทต้องไปโอนเงินที่สาขาของธนาคารเท่านั้น